ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สนุกด้วยกันทั้งสองคู่เลยนะครับ
ครึ่งแรกก็ศูนย์ศูนย์นะครับได้เงินแค่หวาดเสียว
จังหวะการบุกของเมืองทองก็ทำได้ดีครับ
เชียงรายนั้นก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะว่าในฤดูการนี้ก็ถือว่าเป็นสองทีมหัวแถวนะครับ
เชียงรายก็ยกระดับขึ้นมาจากการเสริมทีมแบบเจ้าบุญทุ่มได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับนาที ห้าสิบสอง
โอ้ยิงสวยงามเลยครับ สุริยาสิงห์มุ้ยยิงทีมเก่านะครับ
แล้วก็ย้ายมาทางเชียงราย จากนั้นหนี สองศูนย์ ครับ
นาที เจ็ดสิบสอง จากความผิดพลาดของแนวรับเมืองทอง ประตูที่สอง เด็กเก่าของเมืองทองครับ
ศิวกรเตรียตระกูล ก่อนที่ชาริล ชัปปุยครับ
จะมาทำให้เมืองทองมีความหวังในเกมนี้ครับ
นาที แปดสิบสอง นะครับยิงไล่ขึ้นมา หนึ่งต่อสอง สวยทั้งสามประตูนะครับ
และก็น่าจะสวยทั้งสี่ประตูเลย
เฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสตีเสมอครับ
นาที แปดสิบเจ็ด จะหมดเวลาอยู่แล้วครับ
กลายเป็นว่าจบ เก้าสิบ นาทีเสมอครับ สองสอง
ต่อเวลาพิเศษก็ยังเสมอครับตัดสินถึงดีกาจุดโทษกันไปเลย
แล้วก็เป็นเชียงรายนะครับแม่นกว่าชนะไปสี่ต่อสามในการโดนจุดโทษ

คนที่ยิงไม่เข้านะครับของทางเมืองทองก็มีเรนโดอาซัมเซา
อดีตนักเตะของทางเชียงรายนะครับธีรทรบุญมาทันและสีโรจน์ฉัตรทองนะครับ
พลาดจุดโทษไป เชียงรายก็เข้าชิงชนะเลิศเป็นสมัยแรกนะครับ
ในรายการนี้ยิงปิดท้ายโดยชัยวัฒน์บุราณครับ

เจแอลเชียงใหม่พบกับแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ
ที่สนามสุพัชราสัยนะครับเมื่อวานผมพูดไปแล้วนะครับ
ชุดสีฟ้าเจียวเชียงใหม่นี้เคยเจอกับทีมจากไทยรัฐมาแล้วนะครับ

เราแพ้ไปศูนย์ต่อสี่นะครับฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเราเล่นเกินนะครับเอาหนึ่งศูนย์เมื่อสักครู่นะครับแบบพูดเรื่องนี้ไปลืมเลยว่าปกเกล้านั้นยิงไปแล้วลูก
แรกนะครับนาทีที่แปดจากนั้นเจนซีจอนครับยิงจังหวะนี้วอลเล่สุดสวยเลยครับนาทียี่สิบ
แล้วก็ปิดท้ายประตูของสุบัญญาปุริสายนาทีหกสิบสองนะครับ
ก็ชนะทีมเจียเชียงใหม่ซึ่งเป็นม้ามืดในรายการนี้นะครับ
ทำสถิติเป็นทีมจากลีกต่ำสุดของไทยทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบรองนะครับ
ของเอฟเคครับได้แต่ว่าก็ไปถึงรอบชิงไม่ไหวแล้วครับ
แบงคอกที่เล่นเกมลุกดีขนาดนี้
แบงคอกจะผ่านเข้าชิงนะครับเจอกับเชียงรายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่สนามสุพัชลาไสยนะครับ
ก็เตะสนามกลางในรอบรองแล้วก็รอบชิงด้วยนะครับ
เช่นเดียวกับทางโตต้าลีกครับก็กำลังเข้มข้นนะครับ